เรื่องนี้นะถ้าสาวไปถึงต้นต่อ

และอาจจะต้องลื้อระบบเรื่องของมาเฟียที่หมอชิดสองเลย
วันนี้ต้องสาวให้ถึงนะถ้าอย่างนั้น ใช่ครับ

โชเฟอร์แท็กซี่ไปรับผู้โดยสารในหมอชิดสอง

ถูกมาเฟียมาดักหน้าดักหลัง
แล้วก็ทุบรถแล้วก็จะทำร้ายร่างกายด้วย
เป็นคลิปนี้เลยนะฮะผู้โดยสารข้างใน

คุณดูไว้ ดูไว้ ดูเอาไว้

กูไม่จำเป็น แล้วมึงถ่ายรูปกูทำไง อ้าว
จะถ่ายไว้เป็นหลักฐานไง หลักฐานไป ลงมา มึงถ่ายรูปกูทำไม
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ที่ที่ที่ฟุตบาท
ดูดู ทำไม มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงแล้วพวกมึง ฮะ

เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นเหตุระทึกครับผู้โดยสารถึงขนาดบอกว่าลุง
ลุงผมขอลงก่อนนะถ้าลุงจะทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะครับ
และอีกอย่างนะ คนที่มาทะเลาะด้วยเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพคุณ
น่าจะเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เหมือนกันนะครับเรื่องนี้โดนถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ก็เลยพานตามมาหาเรื่องกันนะครับนี่ฮะคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ไปรับผู้โดยสารที่สถานีขนส่งหมอชิดสองแล้วลุงบอกว่าลุงเจอกับกลุ่มมาเฟีย
หรือว่าผู้มีอิทธิพลนะฮะก็แล้วแต่จะเรียกนะมาเฟียในพื้นที่
หรือว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะฮะทีนี้ลุงครับก็เลยใช้กล้องมือถือเนี่ย
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน แต่พอถ่ายไปถ่ายมานะ คนพวกนี้คงไม่พอใจครับ
ขับรถตามมาปาดหน้ามาขวางไว้แบบนี้ด่าทอลงมาทุบรถตามคลิปที่ปรากฏแล้วฮะ

สรุปแล้วมีมาเฟียเรียกรับผลประโยชน์จริงหรือไม่

ก็มีปัญหาเรื่องของการยกเลิกค่าจอดแท็กซี่
ทั้งแบบที่เก็บเที่ยวเที่ยวละสิบบาท

ราคารายเดือนสูง สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ
แต่ถ้าไม่ให้จะเกิดเรื่องลักษณะนี้
ดังเขาก็แฉเอาไว้ด้วยนะฮะ

แจ้งข่าวว่ามาเฟียหมอชิดมีอยู่จริงคุณ
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นคนขับรถแท็กซี่แล้วเข้าไปเนี่ย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่สนบางซื่อ

ตัวแทนชมรมสาราแท็กซี่มิเตอร์

พร้อมด้วยคุณลุงนรงยงสูงเนินอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่คันที่เห็นในคลิปนี้นะฮะ

ได้เดินทางเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มมาเฟีย
ที่เข้ามาก่อเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำลายทรัพย์สิน
หลังจากที่ลุงนรงเข้าไปจอดรถรับผู้โดยสาร
ภายในสถานีขนส่งกรุงเทพหมอชิดสอง

ก็ถูกกลุ่มมาเฟียเป็นชายสองคนตามออกมาฮะ

ก่อนจะเดินเข้ามาทุบรถพร้อมต่อว่า
แล้วก็ยื่นมือชกเข้ามาที่ใบหน้าของลุงนะ
โชคดีที่ลุงเนี่ยหลบทันพอดีนะครับ ค่ะ ต่อยผมมาพอดีผมหลบ มันเฉียดหน้าผมไป และอีกคนนึงขับ
แท็กซี่ตามมาบีบแต่ลั่นแล้วก็

นี่ฮะเรื่องของคดีที่เกี่ยวข้องกับลุงนะ

ก็คือเรื่องของการเก็บค่าจอดรถ

มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลจริงไหม
หรือเป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มนึงอ้างตัวขึ้นมาเอง
หรือว่ามีคนที่หาผลประโยชน์ในหมอชิดสองหรือเปล่านะฮะ
ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้
ก็ได้ไปยื่นหนังสือถึงผู้จัดการบริษัทขนส่ง
ขอให้ยกเลิกเรื่องของการเก็บค่าจอดสำหรับแท็กซี่ที่มารอผู้โดยสาร
ที่เก็บคันละสิบบาทเนี่ยคุณคือเขามีการกันพื้นที่เลยนะคุณนะ
ให้เข้ามาจอดตรงนี้แต่ต้องเสียตังค์ก่อน
แท็กซี่คันไหนไม่เสียตังค์ห้ามมาจอดรอผู้โดยสารนะครับ
และทีนี้มีการเจรจากับบริษัทขนส่งเสร็จสิ้นแล้ว
แต่คงต้องรอคำสั่งจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ว่าจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไร
เพราะว่าได้ข่าวออกมาว่ากรมการขนส่งทางบก
ก็ประกาศให้มีการยกเลิกการเก็บค่าจอดแท็กซี่แล้วนะฮะ
แต่ทีนี้ครับก็มาพบกลุ่มผู้มีอิทธิพล
กลัวว่าจะสูญเสียรายได้เสียผลประโยชน์จากการเก็บค่าที่

หลังผู้เสียหายไปแจ้งความคือลุงนรงค์ไปแจ้งความ

ตำรวจบอกว่าจะได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคน

ดำเนินการตามกฎหมายทางคดีตำรวจก็ว่าไป
ส่วนเรื่องใหญ่ที่อาจจะไปเจอต่อ
ก็ต้องให้กรมการขนส่งทางบกหรือว่าบริษัทขนส่งเขาจัดการ

อ่านข่าวแบบแก๊งผู้มีอิทธิพลแก๊งมาเฟียตามจุดต่าง
หลายแก๊งแล้วเดี๋ยวตรวจสอบกันด้วย